ไปที่จังหวัดเชียงใหม่บ้างนะครับเกิดเหตุที่ตอนนี้เนี่ย
ล่าสุดเหมือนว่าจะจับตัวคนร้ายได้แล้วนะ ใช่แล้วค่ะก็คือเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้เขาเคยถูกดำเนินคดีในคดียาเสพติดแต่เขาสงสัยว่าเพื่อนบ้านนี่แหละ
เป็นคนไปแจ้งตำรวจแน่เลยจนนำมาสู่การจับกุมตัวกุมจับกุมตัวเขาเนี่ยนะคะ
เขาก็เลยจัดการเพื่อนบ้านด้วยการเอาปืนไปยิงเพื่อนบ้านและในช่วงที่ยิงเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็พยายามเข้าไประงับเหตุค่ะตัวเขาเองหนีขึ้นไปซ่อนอยู่ที่ชั้นสองของบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ
ไปดูช่วงที่ตำรวจไปปิดล้อมเพราะมีการยิงกันด้วยค่ะ
นี่อย่างกันในหนังเลยนะ ใช่ค่ะและปิดล้อมช่วงกลางคืนแบบนี้
ตำรวจก็ใช้ความพยายามแล้วก็ต้องดูความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเขามีปืนแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในบ้านนี้นะคะ
แต่ว่า คนร้ายก็ยิงออกมาทำให้ตำรวจก็ต้องยิงสวนเข้าไปเหมือนกันนะคะ
คนร้ายเนี่ยหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านพันธุ์ตำรวจเอกบัญชาอินถา
ผู้กำกับสพสารพีก็เลยต้องยิงตอบโต้เข้าไปในบ้าน
ก่อนที่เสียงปืนในบ้านจะสงบลงตำรวจก็ได้ตรึงกำลังปิดล้อมบ้านหลังดังกล่าวนะคะ
ส่วนที่มาที่ไปของการปิดล้อมแล้วยิงกันแบบนี้ย้อนกลับไปช่วงเย็นค่ะ
เมื่อวานนี้คนร้ายรายนี้ชื่อว่านายเกรียงไกรสุกัณฑาอายุสี่สิบสามปี
เจ้าของอู่ซ่อมรถบ้านอยู่ห่างจากบ้านเลขที่แปดสิบเจ็ดหมู่หกบ้านบุพาราม
อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ของนายสุรินอาจเมืองอายุห้าสิบแปดปี
เป็นเจ้าของโรงงานทูบหอมไม่ถึงสองร้อยเมตรและเขาเนี่ยบุกเข้าไปยิงนายสุริยนต์
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านบาดเจ็บสาหัสเลยเนี่ยค่ะสภาพที่ถูกยิงเป็นแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วคนยิงที่ชื่อว่านายเกรียงไกร
หลังจากก่อเหตุหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่บนชั้นสองของบ้าน
ซึ่งเปิดเป็นอู่ซ่อมรถตำรวจได้รับแจ้งเหตุลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ปิดล้อมเจรจาก่อนนะอย่างแรกเลยที่ตำรวจต้องทำก็คือการเจรจา
เข้ามอบตัวเถอะตำรวจขอกำลังเสริมจากญาติ
ญาติก็มาอีกมาสมทบช่วยกันเกลี้ยกล่อมไม่เป็นผลค่ะ
ต้องปิดล้อมนานหลายชั่วโมงและในช่วงค่ำในเกรียงไกร
เปิดประตูยิงใส่ตำรวจอีกผู้กำกับที่ไปควบคุมสถานการณ์ด้วย
ก็ต้องเป็นคนที่ยิงตอบโต้เป็นการป้องกันตัวเนี่ยนะคะ
คนยิงที่ชื่อว่าในเกรียงไกรดูประวัติกันสักนิดหนึ่ง
เคยถูกจับกลุ่มในข้อหาเสพยาบ้าปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ถูกส่งตัวไปบำบัดได้รับการอนุญาตให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
แล้วมาก่อเหตุดังกล่าวโดยสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากที่นายเกรียงไกรมือปืนเนี่ย
เข้าใจผิดว่าเพื่อนบ้านตัวเองซึ่งเป็นคนที่เขาเข้าไปยิงเนี่ย
เป็นคนไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับกลุ่มเขาในข้อหาเสพยาบ้าแค้นค่ะ
และคาดว่าก่อนที่จะมาก่อเหตุน่าจะเสพยาบ้าจนหลอนแล้วก่อเหตุขึ้นมานะคะ
เที่ยงคืนครึ่งพลตำรวจตรีพิเชษจิระนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ได้ทำการเคลียร์พื้นที่ก่อนนะกันผู้สื่อข่าวออกจากบริเวณหน้าบ้าน
เพราะว่ามีการติดตามสถานการณ์แบบตลอดเวลาเลย
กันผู้สื่อข่าวออกจากหน้าบ้านก่อน
ในช่วงที่จะให้ภรรยาของนายเกรียงไกรเข้าไปพูดคุยเกลี้ยกล่อมเพิ่มเติม
ซึ่งจากการประเมินแล้วเกรียงไกรนายเกรียงไกรเนี่ยนะคะมือปืน หากพบภรรยาแล้วจะสงบลง อ่า ใช่ ค่ะจนกระทั่งหกโมงเช้าหกโมงครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตำรวจได้นำตัวภรรยาของนายเกรียงไกร อืม เอาล่ะอย่างน้อย ยังฟังเมียนะ ค่ะใช่ ครับ
เรียกที่หน้าห้องตรงจุดซ่อนตัวเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
นายเกรียงไกรฟังค่ะ ฟังเมียเชื่อฟังเมีย อืม
มอบตัวโดยช่วงที่มอบตัวคือเดินชูมือทั้งสองออกมาข้างนอก
เหมือนแบบในหนังเลยอ่าแล้วหลังจากนั้นพอออกมาพ้นพื้นที่ประตู
นอนราบกับพื้นตำรวจก็พุ่งเข้าไปไปชาร์จตัวควบคุมตัว
เอาไว้ได้ตำรวจเนี่ยทำงานอย่างหนักนะข้ามวันข้าม ทั้งคืนเลย
ใช่ค่ะคือ เหตุการณ์ที่เกิดตั้งแต่หัวค่ำ ออก มามอบตัว ตอนหกโมง เช้า อ่า อืม นี่นี่ นี่แบบนี้ชูมือออก มาแบบนี้ อืม ชูมือสองข้างค่ะ
อะคือถ้าไม่ยอมออกมาเผลอๆโดนจับตาย วิสามัญนะ
ก็กลัวตายเหมือนกันนะคะ ครับ สุดท้ายเหตุการณ์นี้ก็จบลง